เรามาต่อกันที่เรื่องของการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจยามเช้าวันนี้

วันนี้พบกับคุณชายพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์นะครับ
มาพร้อมกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคครับ
เป็นผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนนะครับ

สวัสดีครับ คุณก๊อฟแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
ก็มีการทดสอบในเรื่องของขีปนาวุธนะฮะ ครับ
ระเบิดปรมาณูนะครับของทางเกาหลีเหนือ
ช่วงนี้เนี่ยเราจะได้ยินข่าวเขาโอ้โหเกือบทุกวันทุกสัปดาห์นะฮะ
อยู่ในหน้าหนึ่งตลอดเลยนะฮะซึ่งทำให้หลายคนก็มีความวิตกว่า
การทดสอบขีปนาวุธครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลสั่นสะเทือนต่อการลงทุน
ในภูมิภาคนี้หรือเปล่า ซึ่งเช้ามานี่ก็เริ่มเห็นแล้วทางเกาหลีใต้
ตลาดหุ้นเปิดมาก็ติดแดงนะฮะ ใช่ญี่ปุ่นก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกัน ญี่ปุ่นก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกัน
ตอนนี้ดูสถานการณ์แล้วอึมคึมนะฮะ อึนๆด้วย ใช่ ใช่
นักลงทุนช่วงนี้จะทำยังไงดีพี่นิดช่วงนี้สถานการณ์เป็นลักษณะอย่างนี้
ก็ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ประธานาธิบดีของสหรัฐกับเกาหลีเหนือ ครับ
เนี่ยเหมือน แย่งกันเป็นดารา เออแย่งเป็นดารานะครับ ขึ้นหน้าหนึ่งปะทะ คารม โอ้โหปะทะคารมกันนะ นะครับ
ทั้งข่าวต่างประเทศนะ ข่าวเศรษฐกิจนี่ สองท่านนี่มาขึ้นโชว์หน้าหนึ่งตลอดเลย ใช่ อืมใช่
เรียกว่าไม่เกรงใจนักลงทุนเลย นะครับ ในแง่ของการลงทุนในตลาดโลกเอง ครับ
ก็ต้องบอกว่าเวลามีเรื่องความเสี่ยงของภาวะสงครามอะไรก็ตาม
แต่ว่าตลาดทองคำเนี่ยก็จะดูโอเคขึ้น นะครับดูโอเคขึ้นอืม
เราจะเห็นว่าหลังจากที่มีข่าวมาเนี่ย
โอ้โหราคาทองคำเนี่ยทะลุ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญไปเลยนะ
โอ้โห นี่ล่าสุดนี่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์
ใช่แล้ววันนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนโอ้โหเช้ามาเนี่ย

เป็นไงครับ ทองคำก็ยังทำ new high
โอ้อันนี้ก็ทำให้เขาเรียกว่าคนเนี่ยก็พยายามหลบเลี่ยงสินทรัพย์ที่มีความ เสี่ยง อืม
ใช่ครับ มาที่สินทรัพย์ที่แบบ
ปลอดภัยหน่อย ปลอดภัยหน่อยนะฮะอย่างทองคำนะ
ก็ทำให้ทองคำเองเนี่ยโอ้โหไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยเลยนะฮะ
จากพันหนึ่งมาพันสองมาพันสามนี่พันสามร้อยสามสิบห้าแล้ว
แล้วสำหรับนักลงทุนทั่วไปอย่างนี้นะฮะ
เราก็ควรจะต้องมีการกระจายหน่อยไหมพี่นิด
ก็แน่นอน ทองคำถือว่าเป็นตราสารประเภทหนึ่ง
ซึ่งถือได้ นะครับ ถือได้ ถือได้นะครับ
เป็นสินทรัพย์ที่เดี๋ยวนี้สะดวก
ใช่ครับ แต่เดี๋ยวนี้เรามีกองทุนทอง

ก็สะดวกซื้อขายได้เหมือนกับเราซื้อหุ้นเลย
ซื้อขายเหมือนหุ้นซื้อขายเหมือนกองทุนปกติเลย
ใช่แล้วก็โดยหลักความจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่า นะครับ
ทุกเวลานาทีเนี่ยที่โลกเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันมีข่าวสารข้อมูลอะไรเยอะแยะไปหมด

ซื้อสินทรัพย์อะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยมันยาก
ไม่ควรทำแบบนั้น นะครับควรจะกระจายความเสี่ยง
มีทั้งทองคำบ้าง หุ้นบ้าง นะครับ ตราสารหนี้บ้าง นะกระจายไป อืม หุ้น บ้าง ตราสารหนี้บ้าง อ่าอันนี้ใช่
กลับมาด้านการลงทุนตอนนี้ทางฝั่งอเมริกาเองหลังจากที่หลายคนมองว่าโอ้เศรษฐกิจฟื้นตัว นะต่างๆนานา อืมครับ
ปีนี้โดยรวมแล้วน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกสักครั้งสองครั้ง
แต่ในเดือนที่ผ่านมาในตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาประกาศออกมาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการจ้างงาน
ตัวเลขการว่างงานนะตัวเลขการ ค้าขายตัวเลขดัชนีการบริโภคดัชนีการผลิตเนี่ย
ออกมารู้สึกจะต่ำกว่าคาดนะครับพี่นิด
อย่างนี้จะทำให้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เราคาดกันว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกสักครั้งหนึ่งในปีนี้เนี่ย
นักลงทุนเบาใจลงไหมแล้วก็อาจจะไปมองว่าน่าจะไปขึ้นนู่นปีหน้านู่นเลย
นะครับฉะนั้นในแง่ของตัวตลาดเองเนี่ยก็มองว่าเอ๊ะหรือว่าตอนนี้เนี่ยเรามาถึงจุดที่ดีที่สุดแล้ว อ่านะ ครับ โอ้โ ห
ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีเรียกว่า ประธานเฟด นะครับในแต่ละพื้นที่ ครับ
ของอเมริกานะเขามีสาขามีสำนักงานใหญ่
ใช่หลายรัฐเลยเนี่ยนะครับก็จะออกมาพูดความในใจ เออของตัวเอง

เออนะครับก็ตรงเนี้ยครับตลาดก็จะฟังว่าเอ๊ะ โดนซาวเสียงแล้วเนี่ย อืม
เป็นยังไงใช่ไหม ส่วนใหญ่เนี่ยมองในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ที่จะขึ้นในเดือนธันวานี้เป็นยังไง นะครับแต่ต้องบอกว่า ครับ
ถ้าเราดูในส่วนของบรรดาคนที่เข้าไปซื้อขายในตลาดตราสารหนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐขึ้น
ในช่วงของเดือนธันวาเนี่ยมันลดลงเรื่อย ลดลงเรื่อยๆนะ
มีแนวโน้มที่อาจจะมองเห็นการขึ้นดอกเบี้ยไปเป็นครั้งปีหน้านู่นเลย
ในปีหน้าเลย สูงขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้สถานการณ์อย่างนี้ครับ
ปีสัปดาห์ที่แล้วตลาดหุ้นไทยดูเหมือนโอ้โหนะ ครับ
คึกคักเลย พันห้าร้อย มานู่นมาขึ้นมา พันหกร้อย กว่า แล้วก็ยืนยืนอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าช่วงพอมาสัปดาห์นี้เริ่มมีสถานการณ์ความไม่แน่นอน
ในเรื่องของต่างประเทศสถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจของฝั่งอเมริกา
ที่ดูเหมือนว่า ก็ยังไม่ค่อยแข็งแกร่งแข็งแรงดีเท่าไหร่นะ
จะเห็นเม็ดเงินเนี่ยในการลงทุนในประเทศไทย fund flow จากต่างชาติ
ยังคงไหลเข้ามาในประเทศไทยลงทุนต่อเนื่องไหมครับพี่นิด
ครับก็อาจจะกระเด็นกระดอนมาได้นะครับ เพราะว่าเวลามีประเด็นความไม่แน่นอน ครับอื
ในโซนของเกาหลีเนี่ย นะครับเราก็จะเห็นบางครั้งเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยที่ลงทุนในตลาดเกาหลีเหนือเอ่อตลาดเกาหลีใต้ ครับ
แล้วก็ในไต้หวัน บางทีกระเด็นกระดอนมาอาเซียนบ้าง
คือโซนเอเชียที่อยู่ข้างบนหน่อยนะ ก็อาจจะ มีบอกเอ๊ะโซนนู้นรู้สึกจะ ตึงเครียด ใช่ ใช่ ใช่
ไหลมาข้างล่างหน่อยดีกว่า หลบพิสัยวิถีหน่อย ใช่ นะครับ
แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยด้วยความที่ตลาดนั้นเนี่ยใหญ่มากสองตลาดนั้นนะ
ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้กับไต้หวันเนี่ย ตลาดทุนเขาใหญ่มาก
ถ้ามีเม็ดเงินกระดอนมานิดเดียวเนี่ยเข้าอาเซียนเนี่ยโอ้โหหุ้นในอาเซียนหุ้นประเทศไทยนี่ลอยได้เลย
ลอยเลยนะ ลอยเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย ลอยเลย
ใช่อาทิตย์แล้วนี่โอ้โหเรียกว่าซื้อกันไม่ทัน
ซื้อกันไม่ทัน และอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าโดยรวมแล้ว ครับ
บอกเฮ้ยต่างชาติถ้าเขาเมียงมองมาทางโซนอาเซียนเอเชียด้านล่างเนี่ยนะฮะ
อย่างประเทศไทยหรือเพื่อนบ้านเราอย่างเงี้ยนะของไทยเราเองตอนนี้
ในสายตานักลงทุนต่างชาติหรือในเชิงพื้นฐานของเราเอง

ซึ่งต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่เราได้ feedback ต่างชาติ จากนักลงทุน
การผลักดันในเรื่องโครงการของภาครัฐออกมาเนี่ยดีกว่าที่เขาคาด
มีการไหลลื่นของในเรื่องของนโยบายแล้วก็การจ้างงานการประมงประมูลโครงข่ายต่าง ๆล่าสุดใช่ครับ
นี่ก็เรื่องไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าไอ้รถสายรถไฟทางคู่

และต่อไปตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการลงทุนแล้ว

เรามองว่าตลาดหุ้นตลาดทุน
เป็นตลาดที่น่าจะให้ผลตอบแทนที่ใช้ได้
เนี่ยนะฮะ นักลงทุนไทยเราเองเนี่ย
ควรจะทำตัวยังไงครับพี่นิดเดี๋ยวก็มีข่าวนู่นข่าวนู่นนี่นั่น
ครับก็ผมคิดว่าให้มองเป็นโอกาส
มองเป็นโอกาส นะ เพราะ ว่าอันนี้เนี่ยถ้ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์จริงๆ
ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะยากนะ เหตุการณ์ที่สุดท้ายแล้วจะรบกันเนี่ย ครับ

ก็อันนี้เรามองว่าเวลามันมีเสียงขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
ตลาดมีโอกาสกระเพื่อม แน่นอน
นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสในการที่เรามองหา หุ้นที่จะซื้อแล้วกัน
หรือนักลงทุนที่ยังไม่ได้ซื้อกองทุน แล้วเรียกว่าจดจดจ้องจ้องอยู่เนี่ย อืม
มองหาจังหวะในการตรงนี้เข้าซื้อดีกว่า
เข้าซื้อดีกว่า นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ อาการลงทุนเนี่ยแน่นอนมีความเสี่ยงนะครับ ครับใช่
ท่านนักลงทุนก็ควรจะต้องติดตามดูนิดนึงนะครับ
ในเรื่องข่าวสารต่างๆว่าเอ๊ะสิ่ง ที่มันที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อืม ครับ
แน่นอนระยะสั้นมันอาจจะกระทบได้ นะครับอืม
แต่ว่าในระยะยาวเองมันจะกระทบจริงกับประเทศไทยเราจริงหรือเปล่า
นะครับแล้วเหตุที่จะเกิดขึ้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบรุนแรงเลยนะ
กลายเป็นสงคงสงครามกันเลยเนี่ย โอกาสเกิดขึ้นน่าจะยากนะพี่นิด อืม
น่าจะยากนะน่าจะ ยากเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า อ่า ครับ
ทางสหรัฐเอง ก็ผมว่า คงอยากจะ แสดงบทบาทของตัวเอง ครับ อืม
ในภูมิภาคนี้หน่อย อืมในภูมิภาคนี้มากกว่า นะครับ
หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน หลายคนบอกว่าเอ้ยเกาหลีเหนือมีอะไร
อเมริกาเนี่ยจะเข้ามา ลุงลัง แต่จริงๆแล้วดูเหมือนว่าเขาจะเหมือนว่า อืมเออ
วัวกระทบแคล่หรือเปล่าอ่าใช่ตีวัวกระทบคลาดหรือเปล่าเพราะว่า
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของการทวีตต่างๆนานาเนี่ย ครับ
จะพุ่งเป้าไปทางประเทศที่จะค้าขายกับเกาหลีเหนือ
ซึ่งจริงๆแล้วก็คือใครฮะ ก็คือจีนนั่นเอง อืมนะครับคือจีน พี่เบิ้มในเอเชียนี่เอง ครับผม
อันนี้เองก็คงจะทำให้ตลาดในช่วงนี้ผันผวนหน่อยละต้องยอมรับนะฮะ
แต่จะแก้การผันผวนได้ก็คือก็ต้องมีการกระจายการลงทุนนะครับ
ทั้งหุ้นทั้งทองคำทั้งตราสารหนี้ผสมสัดส่วนให้เหมาะสมนะครับ
แล้วก็จังหวะการลงทุนเมื่อตลาดมีความกังวลบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ต้องมองตรงนี้ให้เป็นโอกาสในการลงทุนนะครับ
ก็สามารถที่จะทำให้การลงทุนของท่านเนี่ย ไหลลื่นและสม่ำเสมอ smooth ได้นะครับ
ก็ขอกลับไปที่ห้องส่งครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในช่วงเช้าแบบนี้ครับ